กัดแข้วแล้วก็ยุ้มไว้ห้ามไปไหนแม้ว่าคุณจะปวดปัสสาวะก็ตาม
มาแล้วมาแล้วเขาบอกว่าใครอยากตัดผม
ต้องลุ้นโชคไปด้วยนะ นี่นี่เอา

สแกน เอาสแกนสิสแกนสิใช่ไหมนะใช่ไหมนะ
เขาบอกว่าร้านนี้มีกิจกรรมตัดผมลุ้นรางวัล
ก็เลยมีคนต่อคิวกันเยอะแยะเลยนะคะ
เขาบอกว่าต้องตาต้องใจกันทั้งนั้น
ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้ง
เครื่องสำอางเสื้อผ้าอุปกรณ์เสริมสวย
เครื่องใช้ในครัวเรือนเงินสด ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
มูลค่ารวมห้าหมื่นนะคะ
ทำเอาลูกค้ามาจับสลากลุ้นกันอย่างใจจดใจจ่อว่า

เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกชาวบ้านกันหน่อย

ทางนี้ก็สวยใจเลยสิเนี่ย

ใจค่ะที่ได้มาจับสลากกับเขาเนี่ยค่ะ อ๋อ

คุณยาย ยายได้เบอร์อียังอันนั้น
คุณยายจะไม่รู้เบอร์อะไรแต่คุณยายจับได้ครีม

คุณชะยะพลวงศาเจริญดีหรือว่าคุณโตโต้เจ้าของร้านเขาบอก

เอาเอาเป็นว่าภาพเมื่อกี้คุ้นนะคะ
จัดต่อเนื่องมาหลายปีแล้วเจ้าของร้านคุณโตโต้บอกแบบนี้ค่ะ
สแกน คิว อาร์โค้ดนะยี่สิบเอ็ดคะแนนนะวันนี้นะยี่สิบเอ็ดคะแนน

ใช่ข่าวนี้ไหมล่ะคุณ เนี่ยยิ้มเลย อ้าว อืมเอาเปิดดูเลย

นหรือยังเห็นเขียวเมื่อกี้กับ เลขหนึ่งร้อย อ่า เอาแล้วแต่จะตอบค่ะแล้วแต่จะตอบเลย